ดูผลไม้ยอดฮิตช่วงนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
หลายคนเคยทานแล้วแต่ดิฉันจะนำเสนอเมนูใหม่
เครปข้าวเหนียวมะม่วง
ยั่วจ้า
ใหญ่กันโตแล้ว ไม่เคย เคยกินไหมเคยกินไหม
คือดิฉันไม่เคยกินเครปข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้แต่ว่าเครปแบบญี่ปุ่นอะ
ที่มันเป็นมะม่วงแต่มันจะไม่มีข้าวเหนียวนึกออกป่ะ

แต่อันนี้เครปกรอบไส้ข้าวเหนียวมะม่วง
น่าลองมากตามมาที่นี่

สามตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉาง
เจ้าของร้านก็คือนางสาวพิมฉ่ำทองบอกว่า
เขาเปิดร้านเครปมาสองปีแล้วนะคะ
จริงมีไส้เยอะแยะมากมายให้ลูกค้าเลือกสามสิบไส้ได้
อยากกินอะไรก็สั่งมาเลยจัดให้จ้า
ส่วนเมนูยอดนิยมในตอนนี้ต้องยกให้นี่
เครปข้าวเหนียวมะม่วง
เขาจะเริ่มจากการนำแป้งเครปมาเทใช่ไหม
แล้วก็หมุนเนาะลงแบบบนเตาก่อนนะทำแป้งก่อน
แล้วนำข้าวเหนียวมาใส่ลงในแป้งเครปอะคุณ
แล้วก็นำมะม่วงน้ำดอกไม้สุกแบบนี้นะ

แล้วก็เทกะทิสดลงไป

ที่เหลือก็คือรอจนกว่าแป้งเครปนั้นจะสุก

คุณรู้ป่ะดิฉันเคยหมุนอันนี้
ยากนะทำไงไม่รู้อะหมุนออกมาเป็นสี่เหลี่ยมอะ
คือเดี๋ยวเขาหมุนให้เป็นวงกลม

ไม่รู้เหมือนกันดิฉันทำไม่เป็นไง
มันยาก กระทะมันก็เป็นวงกลม
คุณดูนี่ปกติเขาราดซอสก็จะเป็นแบบว่าซอสมะเขือเทศ
มายองเนสใช่ไหมอันนี้ราดกะทิ

มากคุณรู้ไหมว่าราคาขายของเขาคือ

สามสิบบาทเฮ้ยคุณข้าวเหนียวมะม่วงอะ
เอาจริงข้าวเหนียวมะม่วงเวลาเขาทำเป็นกรอกเป็นเซต

หมูหยองแฮมชีส

สั่งได้ตามที่คุณต้องการเลยนะคะ
จากเขาจะเปิดขายหน้าร้านแล้วนะ
ใช้ชื่อว่าพอพิมพาเพลิน
ถ้าใครอยู่อุทัยถ้าคุณอยู่กรุงเทพคุณก็อย่าสั่งเลยสงสาร
เออนะ คือก็คงจะมีแหละในกรุงเทพลองเสิร์ชหากันดู
แต่เนี่ยที่อุทัยใช่ไหมมีโอกาสลองไปกินดู

ผมหมูหยองพริกเผา
เหมือนกันเลยค่ะไส้เค็มพื้นฐาน

เอาแต่แบบมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงอย่างนี้
มีโอกาสไปลองทานดูนะครับ